รถบรรทุกคันหนึ่งเขาติดตั้งถังแก๊สเอาไว้ที่บริเวณด้านหลังไปจอดอยู่หลังตลาดแถวปราจีนบุรีครับ
คนก็ซื้อของมากมายตอนเย็นนะหกโมงเย็นจู่ๆไฟมันลุกพึบขึ้นมาแบบนี้แล้วมันไปติดกับรถของชาวบ้านด้วยครับ
แล้วดูสิมันห่างตลาดแค่นี้ โอ้แล้วถ้าเกิดมันระเบิดตุ้มตามตุ้มตามเข้ามาเนี่ยเป็นยังไงแต่ สุดท้ายคุณเชื่อไหมเจ้าของรถที่เขาไปจอดรถซื้อของอะยืนร้องไห้ด้วยความเสียใจเพราะรถเขาโดนไฟไหม้วอดรวมแล้วเจ็ดคัน ทำอะไรไม่ได้เลย โอ้ โอ้โห
ท่วงแบบนี้ทุกคนก็ต้องแจ้งดับโพงดับเพลิงมาช่วยกันฉีดน้ำดับเพลิงนะฮะคือเกรงว่ามันจะระเบิดไงมันติดตั้งถังเอาไว้ไหลถังเหมือนกันแต่มันก็ไม่ที่บริเวณด้านหน้าที่บริเวณตัวหัวของรถเนี่ยนะฮะที่เป็นห้องโดยสารของคนขับเนี่ยนะฮะลุกลามกันไปตอนนั้นชาวบ้านเขาจอดรถซื้อข้าวซ
มันลามไปติดรถชาวบ้านรวมเจ็ดคันนะคุณผู้ชมนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยมีรถเก๋งสามรถกระบะสามและรถต้นเหตุอีกหนึ่งก็เป็นเจ็ดนะครับทีนี้ไปถามหนึ่งในเจ้าของรถกระบะเนี่ยคันนี้คันสีขาวเนี่ยคุณเด่น ผมมานะมาซื้อของนะขับรถมาซื้อของกินขณะที่กลับมาที่รถสังเกตเฮ้ย รถพ่วงทำไมไฟมันลุกไหม้แบบนั้นน่ะ
แก๊สอ่ะคุณผู้ชมมันเหมือนมันเสียงแบบลั่วออกมาแบบซื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
เขาทำอะไรไม่ได้ยืนร้องไห้มองรถโดนไฟไหม้ได้แค่นั้นเอง แล้วนึกถึงความรู้สึกเรานะเอาจริงนะคืออยากจะให้มันดับไฟกลัวรถพังมันทำอะไร

ว่าเขาหนีไปเลยนะฮะล่าสุดก็แน่นอนเดี๋ยวต้องประสานเจ้าของบริษัท
เพราะว่าเป็นรถขนส่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวติดตามคนขับรถมา
สอบส่วนว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมมันถึงเกิดเพลิงไหม้แบบนั้น
แล้วก็ทำไมไม่อยู่รับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ อืมค่ะ